เมื่อคืนนี้เวลาประมาณเที่ยงคืนประเทศไทย
ตรงกับ สิบโมงเช้าสหรัฐอเมริกาค่ะ
ใครที่รอการเปลี่ยนดีไซน์ครั้งนี้เขามาแล้ว
ตัดพอร์ตหลาย ๆ พอร์ตทิ้ง เพื่อที่จะรีดให้ตัวเครื่องนั้นมีความบางลง

กดแบบหนัก กดแบบ สอง นิ้วกดแบบเบาแท็บ
ทำให้คำสั่งแตกต่างกันไปได้นะคะ
แล้วก็มีการเร่งความเร็วตามแรงกด

ถ้าคุณผู้ชมสังเกตโน้ตบุ๊กของตัวเอง
เห็นปุ่มด้านบนใช่ไหมคะเป็นปุ่มฟังก์ชัน
มีไว้สำหรับควบคุมการทำงานของตัวเครื่อง

เช่นการควบคุมความสว่างของหน้าจอ

การขึ้นข้อความแจ้งเตือนต่างๆ
หรือว่าเวลามีคนโทรเข้าก็รับโทรศัพท์ได้จากปุ่มนี้
เช่นเดียวกันเลื่อนได้นะคะ
ราคาเริ่มต้นโดยประมาณนะคะ
ก็อยู่ ที่ ห้าห มื่ นเจ็ ดพัน ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ Is truly unique to Apple.